กระท้อนหยีครับผมอันนี้สองร้อยกรัมฮะ
นี่คือคำถามข้อที่สองของคุณมูลค่า สี่พัน บาท

กระท้อนนี่เคยทานไหมคะตอนที่เขาเป็นลูกอยู่

กระท้อนนี่ต้องทุบก่อนทุบแล้วมันถึงจะหวาน
ไอ้ที่มันเปลือกแข็งอยู่ข้างนอกเหรอคะหรือว่าเปลือกเหลือง
เปลือกใช่ใช่เปลือกมันจะออกสีเหลือง

อ่าไม่เคยทานนานเนอะเดี๋ยวนี้หาย
จะแข็งแต่ข้างในเป็นสีน้ำตาล ใช่ใช่
ใช่คนละอันกันเนอะเข้าใจผิดโอเค

กระท้อนสับปะรด มังคุด

ตอบเลยนะคะงั้นเป๊กจะเฉลยที่อันแรกค่ะที่คุณไม่ได้เลือกค่ะ

ที่คุณสไปร์ไม่ได้เลือกราคาตั้งต้นอยู่ที่

ที่คุณสปายไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

เอาล่ะมาที่กระท้อนหยีค่ะ
ที่คุณสไปร์เลือกนะคะ
ราคาต้องถูกกว่าหกสิบสี่บาทค่ะ

กว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า
ห้าสิบเก้า ไม่ธรรมดาพี่ตี

กระท้อนหยีสองร้อยกรัมเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

บาท ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ
คำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
นี่คือผลไม้แปรรูปยี่ห้อฟูจิพรัม
ค่ะอันแรกนะคะตรงหน้าเป๊กนะคะคุณสปาย
นี่คือลูกพุนห้ารสค่ะขนาดห้าสิบกรัม
อันนี้เป็นบ๊วยสดแช่อิ่มขนาดห้าสิบกรัม
อันนี้เป็นแอปพลิคอร์ตชิ้นสี่สิบกรัมค่ะ
นี่คือผลไม้แปรรูปค่ะ
สังเกตดูเลยค่ะเพราะว่านี่คือคำถามข้อที่สามของคุณ

ถามคุณสไปร์ค่ะว่าของทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
เฮ้ยเฮ้ย

อันแรกคือลูกคุณบ๊วยแอปพลิคอต
อย่างค่ะจากฟูจิพรัม
คุณคะ เคยทานบ้างหรือเปล่า?
ทานบ้างครับผม อะไรที่คุณเคยทานสามอย่างนี้

เออผมว่าน่าจะเป็น บ๊วยก็ได้อะ
บ๊วยค่ะเป๊กจะเฉลยที่ลูกคุณค่ะ
และลูกพุนที่คุณสไปร์ไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

และเป๊กจะเฉลยอันที่คุณสไปเลือก

เหลือแอปพลิคอร์ดชื่อมันเมืองนอกเมืองนานะ
และ แอปพลิคอตที่คุณสไปไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่
แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า
ตอนนี้ผ่านข้อสามมาแล้วค่ะคุณสปราย

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกสำเริงสำราญอยู่ทางด้านโน้นเลยค่ะ

รถมันติดรถมันติด

เอ้ารถไม่ติดจะมาได้ไงอะ เออ อืมเออ เอ้ยเอ้ย

เนี่ยใครเนี่ย ใครอะ เออ ฮะ ไม่รู้ พี่ไปซื้ออะไรอะ ตั้งเยอะตั้งแยะ เออพี่

อะไรครับพี่ หมดเลยไม่

ใครใครเลย พี่ครับ

โอ้โห กระดิกนิดหน่อยนะพี่นะ
เฮ้ย ทำไมมันกระพือหลังตาวะ

เฮ้ย พี่

ผมคนตาแข็งครับดื่มกาแฟเยอะครับ

เออ ผมเข้าเวรดึกอะครับ ครับว่าผมเป็นยามอยู่เอาเหรอ
หมู่บ้านคอนโดข้างๆเนี่ยครับ หมู่บ้านคอนโดข้างๆอุ้ยเป็นสองอย่างเลย อะ อยู่ที่ไหนแน่ เนี่ย พี่เดินยังไงอะเป็นหมู่บ้านด้วยเป็นคอนโดด้วยเหรอ อ๋อกะเช้าแล้วกะเย็นฮะผมควงกะครับ กระบองครับ ผมควงกะแล้วผมทำงาน ดึกครับเข้าตีสามออกตอนหกโมงเช้าแล้วก็ ครับ ครับพี่ครับ เจอขนาดนี้เป็นเราหลับไม่ลง
ครับเนี่ยพี่ยามแหม ลูกค้าร้านเรามาแปลกอีกแล้วนะเนี่ยเขาจะมาซื้ออะไรช่วงหน้ามาติดตามชมกันต่อพร้อมกับคำถามข้อที่สี่ของคุณสไปค์ครับ